คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์บ้างนะคะมีคนจับแมว
ไปใส่ในถังน้ำซึ่งมีน้ำอยู่เต็มถัง โอ้โห
แล้วปิดฝาค่ะโอ้โหกว่าจะมีคนไปพบนะคะ
แมวมันก็จมน้ำตายค่ะเบื้องต้นชาวบ้านเขาสงสัยว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นฝีมือเด็กชายคนนึงอะค่ะ
แต่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าใช่หรือเปล่า นี่เป็นภาพที่สะเทือนใจคนรักสัตว์มากๆนะคะ ค่ะ
โดยเฉพาะธาตุแมว นายธนชัยชูสงเจ้าของร้านเช่าพระชื่อร้านสนิมวินเทจตั้งอยู่ท้ายตลาด
ทรัพย์สมอทองอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์นำมาโพสต์ไว้ค่ะ
เป็นภาพแมวสามสีชื่อเจ้ามาเฟียคือมันจมน้ำตายอยู่ในถังน้ำอะค่ะ
ระบุข้อความว่ามีคนจับแมวใส่ถังน้ำโดยมีน้ำเต็มถังแล้วล็อกฝาสองข้าง
ทำให้เจ้ามาเฟียจมน้ำตายอยู่ในถังค่ะ นายธนชัยบอกว่าเจ้ามาเฟียเป็นแมวจรนะคะ
หลงมาตั้งแต่เล็กเล็กแล้วแล้วตอนนี้อายุประมาณหนึ่งปีแต่ว่ามันเป็นแมวขี้อ้อนชอบเล่นกับคนค่ะ
ก็เลยทำให้เป็นที่รักของพ่อค้าแม่ค้าทุกคนในตลาดเนี่ยเอ็นดูมันหมดนะคะ
มันก็ไปนอนเล่นตามร้านนู้นร้านนี้เป็นประจำวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ค่ะ
เขาและเพื่อนพ่อค้าแม่ค้าก็แปลกใจว่าเอ๊ะเจ้ามาเฟียมันหายไปไหนเดินหากันก็ไม่เจอ
จนกระทั่งช่วงค่ำหนึ่งทุ่มกว่าน้องสาวเดินมาล้างแก้วแต่ทีนี้น้ำในถังน้ำใบใหญ่มันหมด
ก็เลยไปเปิดฝาถังเนี้ยค่ะ แล้วตกใจเลยเพราะว่าเจอเจ้ามาเฟียจมน้ำตายอยู่แล้ว
ไม่รู้เป็นฝีมือใครเพราะเมื่อวานนี้มีคนมาจอดรถแถวหลังร้านเยอะคือถังเนี่ยเขาเก็บเอาไว้หลังร้านน่ะนะคะ
ผู้สื่อข่าวค่ะลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าก็ วันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ด้วย
ร้านค้าบางส่วนก็เลยปิดคือคนไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยได้สอบถามข้อมูลน่ะนะคะ
แต่ไปพบกับนางสาววชิรยาคงคารัฐคนที่พบเจ้ามาเฟียจมน้ำตายเนี่ย
เธอบอกว่า เธอและอีกหลายคนเนี่ยสลดใจค่ะ
กับการกระทำแบบนี้กับแมวมันเป็นสัตว์น่ารักนะคะ
ส่วนตัวคิดว่ามันไม่มีทางที่จะตกลงไปเองเพราะว่าคือถ้ามันตกลงไปเอง
ไม่รู้จริงจริงว่าใครทำเรื่องแบบนี้ได้ลงคอสำหรับประเด็นที่หลายคนให้ข้อมูลว่า
ก็ยังไม่มีใครกล้ายืนยันว่าใช่ไหมเพราะว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะคะ
กล้องวงจรปิดบริเวณนี้ก็ไม่มีก็เลยต้องปล่อยไปนะคะ

เทือนใจจริงเป็นภาพที่บาดตามากเลย
ทรมานนะคะ ค่ะกว่ามันจะตายนะโอ้โห คุณผู้